ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้จะพาไปดูงูเข้ารถที่จันทบุรี
นี่ไม่ใช่งูแบบตัวเล็กตัวน้อยงูไม่มีพิษนะฮะ

งูจงอางตัวเบอร์เลอร์ยาวสามเมตรกว่า
แต่ว่ากู้ภัยที่เข้ามาช่วยจับงูออกจากรถเนี่ย
เขาบอกว่าเขาเนี่ยมีคาถาสะกดงู
งูจงอางที่ว่าแน่เนี่ยคุณเขียนมาสอน
โอ้โหนิ่งสนิทเลื้อยให้จับแต่โดยดี
ไม่เชื่อไปดูนะฮะ
นี่ ตัวใหญ่มากนะคะ

เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิคุณพี่คะขยับขยับศีรษะนิดนึงค่ะ
ต้องดูดีฮะหมายถึงต้องดูงูดี
เดี๋ยวมันฉกเอาต้องดูงูดีทะเบียนไม่เป็นไร

เห็นไหมแล้วสีคล้ายตัวถังรถเลย

แต่เจ้าหน้าที่เขาบอกเขามีคาถาสะกดงู
พอไปถึงมันก็นอนนิ่งอยู่อย่างนั้นนะฮะ
แล้วเขาก็จับมันขึ้นมานะครับ
ตอนจับขึ้นมาได้เนี่ยแล้วก็เอาเข้ากล่องเนี่ย
ตอนที่ปล่อยลงกับพื้นนะ มันก็เลื้อยเข้ากล่องไปเลยนะ
ใช่ตามภาพเมื่อสักครู่นะเนี่ยเลื้อยเข้าเองเลยนะคะ
แต่เรื่องแบบนี้ต้องยอมพี่กู้ภัยเก่ง
ไม่เป็นไรโดนัลดทรัมป์บังไปหน่อยเดี๋ยวเราให้ดูใหม่

โจไบเดนกับโดนัลด์ทรัมป์ช่วงที่เลื้อยเข้ากล่องไปนะครับ
เพราะว่าเลื้อยเข้าไปแบบไม่ได้มีการที่จะแบบขัดขืนต่อสู้
แผ่ชูคอจะฉกอะไรเลยนะฮะ

ก็กู้ภัยที่เราไปไปคุยด้วยเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นอาสาพิทักษ์งูเมืองจันทร์กับกู้ภัยนะครับมาช่วยกันนะครับ
ทางเจ้าของรถนะครับเป็นผู้หญิงนะครับ
บอกว่าตอนนั้นน่ะนะก็ขับรถมานะครับ
ขับรถไปร่วมงานศพใกล้ใกล้บ้านนะครับ
แล้วก็อยู่อยู่เนี่ย
งูตัวนี้มันกำลังเลื้อยข้ามถนน
เธอก็ตัดสินใจจอดรถตรงนี้ฮะ
หน้าร้านขายเบเกอรี่ในพื้นที่หมู่สิบเอ็ดตำบลแก่งหางแมว

ปรากฏว่าที่จอดรถหวังให้งูมันเลื้อยข้ามถนนไปอะนะ
งูเนี่ยพอเธอจอดรถหน้าร้านเบเกอรี่นะ
คนบอกว่าไอ้งูที่มันจะเลื้อยข้ามถนน
มันเลื้อยมุดเข้าไปในรถเธอนี่แหละ

ได้จอด จอดค่ะ แล้วตอน จะห่างจะห่างรถประมาณแขนนึงอะ แล้วตอนรู้เรา

ไม่รู้ค่ะเพราะว่าจอดรถไว้ก่อนนึกว่าเขาผ่านทางไปแล้ว
ก็เลย รถคันหลังก็ตามอยู่เขาออกหน้า
ไปแล้วก็เลยขับตามเขาแล้วพอดีน้องเขานั่งกินอาหารอยู่ค่ะครับ

นี่ครับก็จับได้ก็
ปล่อยลงพื้นแล้วก็เลื้อยเข้ากล่องไปเรียบร้อย
ก็เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเรียบร้อยแล้วนะฮะ